ซึ่งหนุ่มชินเนี่ยเขามีการโพสต์รูปพร้อมลงแคปชั่น

บอกว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลย

ใช้ชีวิตภายใต้รั้วสีเขียวในฐานะพลทหาร
ผ่านการฝึกระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด
รวมถึงการเรียนรู้ทักษะเบื้องต้น
ในการใช้อาวุธยุทธโปรกรณ์ต่างด้วยนะคะ

แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตที่ดีให้กับหนุ่มชินมากขึ้นทุกวันเลย
และล่าสุดค่ะ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีของเจ้าตัวนะคะ

Have lunch. อ๋ออ๋อมื้อเที่ยง มื้อเที่ยง
ฉลองวันเกิดกับหวานใจคุณลิลลี่พันธิรา

หนุ่มชินก็ยังได้โพสต์รูปตัวเองในชุดเครื่องแบบพลทหาร
พร้อมกับข้อความสุดซึ้งบรรยายแบบว่าร่ายยาวลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเลยว่า
ปีนี้ ยี่สิบเจ็ด แล้ว ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ได้มีประสบการณ์อะไรเยอะแยะ
ทั้งสุขและทุกข์แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ฉลองวันเกิดในฐานะพลทหาร
เป็นปีที่ได้รับใช้ชาติเป็นปีที่โตขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่ตั้งตัวไม่ทัน
แต่ก็ผ่านมันมาได้ บอกเลยว่าเป็นปีที่ได้เรียนรู้เยอะที่สุดหนึ่งปีเลยก็ว่าได้
ต้องขอบคุณทหารบกที่มีส่วนทำให้ผมได้เป็นคนที่ดีขึ้น
รักตัวเองมากขึ้น รักครอบครัวมากขึ้น รักแฟนมากขึ้น รักเพื่อนๆมากขึ้น รักแฟนๆมากขึ้น รักชีวิตมากขึ้น และที่สำคัญรักตัวเองมากขึ้นค่ะ
และยังไม่หมดนะคุณมีต่อด้วยเขาบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่ข้างผมในปีนี้
แต่ที่ต้องขอบคุณที่สุดเลยก็คือครอบครัว
แล้วชินก็มีการแฮสแท็กไปถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวด้วยนะคะ
และแน่นอนครับที่รักของผมชินก็แท็กไปถึงลิลลี่ภัณฑิลาด้วย
สี่บุคคลนี้ผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน
ยืนข้างกันไม่เคยปล่อยมือเลยแม้แต่วินาทีเดียว
ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณรักจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ก่อนจะทิ้งท้ายว่าปีนี้แหละจะเป็นปีที่ดีที่สุด
ตั้งแต่ได้ลืมตามาบนโลกใบนี้นะคะ
หลังจากนั้นก็มีบรรดาคนรักชินเข้ามาร่วมโวยพรวันเกิดกันอย่างมากมายเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบรรดาแฟนคลับหรือว่าเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง
ก็มีทั้งคุณเชียร์ที่คำพรคุณทัพทิมมลิกา
โต้งพีทูหนึ่งในสมาชิก
แล้วก็รวมถึงคอมเมนต์สุดประทับใจจากคุณแม่เฮเลน
ถ่ายทอดถึงความรักยิ่งใหญ่ที่มีต่อลูกชาย
และที่ขาดไม่ได้ก็คือสาวลิลลี่นี่แหละ
ที่ส่งอีโมติคอนรูปหัวใจสีแดงให้กับพลทหารหนุ่มหวานใจรัวๆ